สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ คุณชนะสวัสดีค่ะ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
โอ้โห มาเจอกับพวกเราแบบนี้นะตอนรับวันจันทร์แล้วกันนะ

คนว่าโอ้โหวันจันทร์แทบจะไม่ไหวแล้วยิ่งตอนบ่ายอยากจะนอนต่อ
อย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนลุกขึ้นมาก่อนดูข่าวกับเรา
แล้วก็อย่าลืมส่งข้อความมาคุยกันด้วย ค่ะ ใช่ครับ
เรื่องของมาตรการในการเยียวยาประชาชนในช่วงนี้นะครับ
กับการรับเงินของผู้รับเงินของผู้ประกันตนมาตราสามสาม
แต่ตอนนี้เขาเริ่มที่จะโอนเงินให้แล้วนะใช่ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
วันนี้แหละมีนัดที่จะได้รับเงินผ่านพร้อมเพลย์นะคะ
ตรวจสอบกันหน่อยว่าคุณผู้ชมอยู่พื้นที่ใดจังหวัดไหนจะได้รับสิทธิ์หรือยังนะคะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ทางภาครัฐก็กำหนดที่จะจ่ายเงินเยียวยารอบ๒
ให้กับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม
โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในเขตพื้นที่สิบสามจังหวัดสีแดงเข้มนะคะ
คือตามกำหนดที่เราย้ำกันมาตลอดคือ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด กันยายน
เป็นเงินสองพันห้าร้อยบาทจ่ายผ่านระบบพร้อมเพลย์
เข้าบัญชีธนาคารที่คุณผู้ชมผูกเอาไว้เรียบร้อยเลย
ครับเอาแต่บางคนบอกว่าเอาก็ได้แล้วก็ยินดีกันไป
แต่สำหรับบางคนบอกยังไม่ได้ถามว่าทำไมเงินยังไม่เข้า

เราไปดูกันหน่อยนะครับอย่างแรกนะครับ
อาจจะยังไม่ถึงหมายเลขการโอนเงินของคุณผู้ชม
เนื่องจากทางภาครัฐเนี่ยจะโอนเงินตามรหัสเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนั่นเองนะครับ
อย่างที่สองฮะบางทีท่านอาจจะไม่ได้เป็นผู้ที่อยู่ในเขตพื้นที่สิบสามจังหวัดสีแดงเข้ม

อย่างที่สามครับระบบการโอนเนี่ยมันอาจจะขัดข้อง
แต่ปัญหานี้เป็นไปได้น้อยมากหากว่าขัดข้องจริง
ใจได้ยังไงได้รับเงินเยียวยาอย่างแน่นอนหลังจากซ่อมแซมระบบเสร็จนะครับ
ยังไงก็อยากให้ใจเย็นก่อนเพราะว่ายังไงก็ตามมีอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้ที่จะเป็นวันที่โอนเนี่ยนะคะ
แต่ถ้าหากมีข้อสงสัยประการใดก็ตามโทรสายด่วนประกันสังคมหนึ่งห้าศูนย์หกได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ
ส่วนผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าสี่สิบก็ทยอยโอนต่อไป
ครับ ยังส่งข้อความมาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมอย่างที่บอกกันนะครับ
เรื่องต่อไปไปดูกันหน่อยโอ้โห

จนเลือดตกยางออกเลยทีเดียว ดูค่ะ
โอ้โหเนี่ยฮะ ฟัดกันนัวเลยค่ะ

โอ้โหน่ากลัวจริงสรุปมันยังไงดีคุณชิสา
เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ช่วงหน้าตามต่อกันแบบชัดใน
คู่ กัด สะบัดข่าว กัดสะบัด ข่าว
มาในเบรกนี้นะครับอยากได้ข้อความจากคุณผู้ชม
ส่งมาเลยผ่านช่องทางไลน์นะครับผมย้ำตรงนี้นะ
ส่งข้อความมาฟรีไม่เสียก็ตังค์
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามันมีหลายข่าวที่เราอยากจะฟังความคิดเห็นของคุณผู้ชมเหมือนกัน
คิดยังไงรู้สึกอย่างไรอย่างเช่นกรณีนี้
อยู่ดีก็มีชุดไทยมาแขวนอยู่ตรงรั้ว
เอ้าสรุปแล้วมันคือแค่ชุดหรือมีร่างด้วยล่ะครับเนี่ย

แล้วมีไฟอะไรสลัวมีเหมือนเงามืออะไรอีกต่างหาก

เพราะว่าบริเวณนี้นะคะก็คือประตูทางเข้าสอง
สำนักชลประธานน่านริมถนนสายน่านบ้านหลวงตำบลปางค่าอำเภอเมืองจังหวัดน่าน

แล้วจุดนี้กลางคืนเห็นไหมมืดมันก็วางเวงมันก็ชวนหลอน

แต่จู่ค่ะมีชุดไทยมาแขวนอยู่ตรงนี้
ถามชาวบ้านใกล้เคียงแถวนั้นก็ไม่มีใครรู้
คุณดูไกลอย่างนี้แล้วในจังหวะที่คุณขับรถผ่าน

เอาล่ะฮะไปถามนายกิติศักดิ์ฟ้าสะท้อนชาวบ้านนะฮะ
ที่วิ่งออกกำลังกายแถวนั้น

เพราะแวบแรกที่เห็นน่ะ

ตอนแรกเขาบอกว่า ทำใจดี สู้เสือก่อน เอามาแขวนไว้ เฉยๆ ไม่ได้

เข้าไปดูโอ้โห ที่แท้ชุดไทย ใครกันช่างได้เอามาแขวนเอาไว้ตรงนี้ แต่เอางี้จริงๆ เออ โอ้โล่งไป เอออยากรู้อยากรู้
คุณชิสาคุณผู้ชมใกล้ใกล้ชุดเนี่ยมีเครื่องเส้นไหว้ด้วยนะ นี่ไงนี่ไงตรงรั้วเนี่ย
เนี่ยครับเขาบอกว่าตรงนี้เมื่อก่อนบริเวณนี้เคยมีต้นตะเคียนขนาดใหญ่อยู่
แต่ปัจจุบันน่ะเขาบอกว่ามันหมดอายุไขไปแล้วไง แล้วคาดว่าคงจะมีใครบางคนมาบนบานสารกล่าวกับต้นตะเคียนเอาไว้ ค่ะ
พอสมหวังก็เอาชุดไทยกับของเส้นไหว้มาวางเอาไว้หรือเปล่า
คือเหมือนเคยมาเคยไหว้ตรงนี้ก็เลยอะยังคงไหว้ต่อไปหาต้นตะเคียนไม่เจอ
อ เออจริงเท็จแค่ไหนก็คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ถ้ามีข้อมูลส่งไลน์มาคุยกับเราหน่อย นะคะ
ดีไม่ดีเดี๋ยวจะมาอีกชุดที่สอง สาม สี่แล้วจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะ
หลอนยังไม่พอคุณผู้ชมมาเจอเรื่องนี้ก็หลอนไปอีกไม่ใช่แค่ชุดไทยแล้วนะคะเขานี่มาเป็นโลงเลยค่ะ
โรงเย็นพร้อมกับผ้าคลุมสีแดงมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเอาไปดูกันหน่อย
เอามาเป็นโลงเลยทีนี้
แล้วมีเสียงหมาเห่าหมาหอนมาด้วย

ใช่จริงแล้วก็เจอตอนกลางวันแหละ
แต่ว่าเจอตอนกลางไหนก็คือตกใจเหมือนกันน่ะ
กลางวันหรือกลางคืนมันก็น่ากลัว
ถูกแล้วที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือ
แล้วข้างในโลงน่ะมีไหม
คำถามสำคัญเลยอยากรู้

น่าตกอกตกใจมาอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้
คือต้องรีบเฉลยแล้วละกันอย่างนี้เพราะว่าน้ำท่วมวัดไงคะ
แล้วมันก็พัดเอาโรงเย็นมาอยู่กลางทุ่งนาครับ

โอ้โหแต่เอางี้เขามีข้อความที่อธิบายเอาไว้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง

พบแล้วครับโรงเย็นวัดบ้านดงตะเคียนพัดมากับน้ำป่า
อยู่กับทุ่งนาป่าข้างบ้านผมเนี่ยกำลังลงกำลังรอเลยนะผู้ช่วย
ผู้ช่วยเนี่ยมาประสานงานหน่อยแล้วก็เอาไปเก็บรักษาต่อทีครับ
นี่แหละครับบางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่ามีใครอยู่ไหม
หมายถึงว่ายังไง ถ้าเขาตอบมาแล้วยุ่งเลย โอ้ยวิ่งเถอะค่ะ
เออทีนี้บางคนก็บอกว่าโลงนะไม่ใช่เรือ
บางคนบอกหนีเที่ยวมาสักไกลเลย บางคนเด็ดกว่านั้นคุณชิสา
บอกว่าขอเลขฝาโลงหน่อย โอ้โหอันนี้คิดต่อยอดไปอีกนะ
หลากหลายความคิดเห็นแล้วคุณผู้ชมแต่เราเล่าให้ฟังอย่างนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงเป็นภาพจริงเลยนะ
เมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนเกิดขึ้นในเขตอำเภอ วิเชียรบุรี One
จังหวัดเพชรชบูรณ์ช่วงนี้ข่าวน้ำท่วมในพื้นที่
แถบภาคกลางภาคอีสานช่วงนี้เยอะนะคะ
ก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันขึ้นมาทำให้ โลงที่อยู่ที่วัดเนี่ยนะคะ
ไม่มีที่ยึดแหละมันก็เลยถูกน้ำป่าพัดมา
ไหลมาตามน้ำอะ ค่ะเป็นของวัดดงตะเคียนนะคะ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลบ่อรังซึ่งทางวัดเองเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโรงเย็นหายไปไหนหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
คือรู้อีกทีก็คือมีชาวบ้านมาบอกอะค่ะ
ก็คงมีการแชร์ข่าวกันในเฟซบุ๊คกันแหละเนาะ
เอาล่ะมาถึงคำตอบสำคัญ คือ
ถามว่ามีศพอยู่ในโรงนี้ไหม เฉลยเลย
ไม่มีนะจ๊ะ ไม่มีครับสบายใจได้
โล่งอกมีแต่โรงเย็นแต่ไม่มีศพ
โรงเย็นเปล่าแล้วตอนนี้ทางวัดก็นำลงกลับไปแล้วนะคะ
หายหลอนกันแล้วนะคะคุณผู้ชม

บางทีก็อยากจะให้สบายใจแต่ให้ดูแล้วเนี่ย
บางทีก็ดูแล้วไม่สบายใจมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
เขาไปตามหาสามีสามีเธอหายไป
แต่วิธีในการไปตามหาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า
เล่นซะคนแถวนั้นจำกันไปจนวันตายเลยครับ
ไปแจ้งความเลย
เรียกว่าเป็นการตามหาสามีแบบทั้งโลกต้องรู้อะ ใช่
เขาไปตามหาสามีที่เป็นตำรวจ

แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนหรอกแต่เขาก็ต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยรับรู้
หรือแบบเหมือนกับเป่าประกาศว่าเขามาถึงแล้วอะค่ะ
ก็บีบแตรลั่นเลยนะชาวบ้านจะหลับจะนอนก็นอนไม่ได้โอ้โห
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์นี้เองค่ะที่แฟลต์ตำรวจย่านอุดมศุกร์
หญิงสาวที่ขับรถสีขาวป้ายแดงมาเนี่ยที่ลูกศรแดงชี้เนี่ยนะคะ
เขาขับมาระหว่างตึกสี่กับตึกห้าในแฟลต์ตำรวจ
จริงแล้วแฟลต์ตำรวจเขามีหลายตึกมีถึงสิบสองตึกเลยคุณ
แล้วก็บีบแตรยาวสุดเสียง
โอ้โหยาวจริง ยาวมากค่ะเพื่อตามหาสามีที่เป็นตำรวจนี่แหละ
แล้วเขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้นะอายุสักสามสิบปี
ไม่ได้บีบแตรอย่างเดียวนะคุณชนะ ยังไงครับ
ร้องไห้ฟูมไฟเหมือนคนคุ้มคลั่งเลยด้วย น่าจะขาดสติแล้วล่ะ
ค่ะเพราะเขาบอกว่าสามีเนี่ยพาผู้หญิงอื่นไปกินข้าว โอ้โห
แล้วก็มาที่แฟลต์นี้แต่ประเด็นคือเธอไม่รู้ว่าสามีไปอยู่ห้องไหนไง
โอ้โหเอาชาวบ้านแถวนั้นนะครับคือเอางี้บางคนเขาก็สงสารเธอนะ
เขาบอกว่าก็จะช่วยตามหาสามีเธอให้แต่คนแถวนั้นพอเขาดูแล้วเนี่ย
แฟลต์แห่งนี้เป็นที่อยู่ของคุณตำรวจหลายสังกัด ก็มีตั้งกี่ตึก
สิบสองตึกจะไปรู้ได้ยังไงรู้จักไม่หมดอะ
ทีนี้บีบแต่กันไปสักพักเนี่ยชาวบ้านก็ทนไม่ไหวไงมันดังอะ
แล้วกลางคืนคนจะนอนก็โทรไปแจ้งให้ตำรวจมาจัดการ
หญิงสาวคนนี้จึงยอมขับรถออกไป เอ้าแต่ระหว่างที่ขับไปเนี่ยก็ยังคงบีบแต่เรียกสามีอยู่ตลอดทางนะ ค่ะ
แต่ที่แน่ชาวบ้านไม่ได้หลับได้นอนยังไงก็ขอให้ตามตัวกัน
ได้ไวแล้วกันครับค่ะอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ที่เขาขับรถพยาบาลมา
เขามาเจอผู้ชายน่าจะสติไม่ค่อยดีอะค่ะ
ปลาของใส่รถพยาบาลแถมยังมาใกล้ใกล้เคาะกระจกทำเอาตกใจเลย
คืออะไรอะ เมื่อกี้มันทำอะไรรถเรา

โอ้

ใช่ ใช่เลยมาหน่อยหนึ่ง พี่เคนี่เราลงรถแล้วใช่ไหม ใช่ครับผม
นี่
เนี่ยฮะ เออมาแบบนี้ก็น่ากลัวนะ มาแบบเนี้ยค่ะ นะเจ้าหน้าที่ประจำรถพยาบาลของเทศบาลนครนนทบุรีก็เลยถ่ายเอาไว้นะคะ
เป็นผู้ชายดูแล้วลักษณะก็ดูไม่ปกติอะยืนอยู่เกาะกลางถนนแล้วก็ใช้เหมือนวัตถุอะไรบางอย่างอะค่ะ
ปามาที่กระจกหน้ารถ ขณะที่เขากำลังขับอยู่บนถนนรัตนาธิเบศช่วงปากซอยรัตนาธิเบศสามตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรี ครับ
ท่าทางของผู้ชายคนนี้ดูเหมือนจะคุมสติไม่อยู่แล้วแล้วก็โวยวายด้วยนะเดินวนไปวนมาอยู่รอบรถพยาบาลนี่แหละ
แล้วเคาะกระจกรถด้วยประมาณสักห้านาทีได้แต่คนที่ขับรถเนี่ยล็อกประตูเอาไว้

เจอตำรวจก็ยังดูโยกไปโยกมาอยู่เลย

นายคนนี้เนี่ยเป็นชาวฉะเชิงเซาค่ะ
นอกจากจับตัวแล้วนะคะตำรวจยังตรวจพบกระเป๋าเป้หนึ่งใบ
อืมแล้วก็ยังมีอะไรข้างในคุณ อะไรครับ
เมากาว อะไปถามเจ้าหน้าที่ที่ขับรถพยาบาล ดูจากหลักฐานแล้วอะนะ
นะครับก็บอกว่าขณะที่ขับรถไปรับยาที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเนี่ย
มาถึงจุดเกิดเหตุชายคนดังกล่าวเนี่ยเดินมาคว่างปลาสิ่งของบางอย่างมาที่หน้ารถของเขา
โดนกระจกหน้ารถเลย เขามั่นใจนะไม่น่าใช่ก้อนหินแต่ถ้าเป็นก้อนหินกระจกแตกไปแล้ว ค่ะ
แต่จุดที่โดนเป็นตำแหน่งที่นั่งข้างพอดีไงโอ้โหแล้วถ้าเป็นก้อนหินมันอันตรายแน่
คนที่นั่งข้างมาน่าจะได้รับอันตราย ยังเคราะห์ดีที่รถเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายมากมาย ค่ะ
แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ข้างในเขาก็ไม่ได้รับอันตรายด้วยนะแต่เห็นแบบนี้แล้วปล่อยไว้ไม่ได้นะต้อง
คือต้องดูแลกันช่วยเหลือกันถ้าหากว่าสติไม่ดีหรือว่ามีอาการเหมือนชอบที่จะดมกาวอะไรแบบนี้
ก็ต้องไปบำบัด อ่าถูกต้องไม่งั้นเดี๋ยวไปอาจจะไปก่อเหตุอาชญากรรมอะไรอื่นอื่นอีก ครับ
ไปในต่างประเทศฮะพาไปที่ประเทศมาเลเซียไปดูโอ้โหอุบัติเหตุที่แสนจะน่ากลัวที่เกิดจากความเร็วของมอเตอร์ไซค์ครับ
เนี่ยฮะภาพจากหน้ากล้องหน้ารถคันหนึ่งนะครับเห็นไหมผู้ชายคนนี้เดินข้ามมาแล้ว
จากฝั่งขวานะคะคุณผู้ชมอ่าเดินมาแล้ว แล้วเนี่ย เห็นไหมเดินมาเดินมา
สักพักหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับจะเห็นแล้วภาพมันค่อนข้างจะโอ้โหชนเข้าไปแบบเต็มๆเลยครับตรงเนี้ย
ฮะโอ้ย เนี่ยครับคือต่างคนต่างไม่เห็นกันอะ ค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่ามอไซค์เองก็มาเร็วอะครับโอ้โหชนไปแบบเต็มเต็มแบบนี้ครับ โอ้ โอ้
โอ้โหน่าเห็นใจมากมากเลยนะคุณชนะคือคนขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเขาก็ลุกขึ้นมานะ
แล้วก็ช่วยประคองคนที่ข้ามถนนมาเนี่ยส่งไปยังโรงพยาบาลครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ทางด่วนสายเซรัสกาจังชานกรุงกัวลาลัมเปอร์นะคะ
ก็ดูแล้วเนี่ยก็น่าตกอกตกใจคุณผู้ชมแต่ชาวเน็ตดูคลิปนี้ก็บอกว่าเนี่ย
เป็นปัญหาเรื้อรังของมาเลเซียอืม
คือปกติเขาจะมีช่องทางสำหรับมอเตอร์ไซค์นะคะแต่ว่าก็เอาอีกแหละ
ง่ายไงคนเราบางทีก็เอาสะดวกไว้ก่อนก็ไปวิ่งเลนของรถยนต์
พอรถยนต์เขาจอดนิ่งอยู่บางทีมอเตอร์ไซค์ไม่เห็นคนก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
ก็เลยมีปัญหาชนเขาก็เลยอยากจะให้ตำรวจเนี่ยช่วยจัดการหน่อย
จะได้ไม่มีปัญหาเรื้อรังแบบนี้อีก อะก็เป็นปัญหาของทางประเทศเขานะครับ
เราเองก็ดูไว้เพื่อจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ อ่าว่าไปบ้านเราก็มีปัญหาเหมือนกันนะ
ใช่ก็คือเรื่องของการกลับรถยูเทิร์นในที่ที่มันไม่ได้ให้เขากลับกันนะคุณผู้ชม
อย่างกรณีนี้รถเก่งคันนี้ค่ะกลับรถในจุดที่เป็นเส้นทึบ
ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์มาทางตรงชนกันจังแล้วค่ะ

ตีรังกาม้วนหน้าเลยค่ะ
นี่ครับคือนี่พยายามกลับรถใช่ไหมล่ะ
เนี่ยมอไซค์ก็มาด้วยความเร็วระดับหนึ่งแล้วชนกันแบบนี้แล้วน่าเป็นห่วงมากเลยนะ

ค่ะวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้เราถึงเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะว่าใครมายังไงไปยังไง
จุดนี้คือหน้าหอพักริมถนนจรรยานนท์อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
อธิบายอีกทีแล้วกันนะเก๋งสีแดงขับมาเขาชะลอแล้วแหละ
แล้วก็ทำท่าเหมือนจะเตรียมที่จะกลับรถแต่จุดกลับรถเห็นไหมคะ
เป็นเส้นเหลืองทึบสองเส้นแบบนี้แปลว่าแซงไม่ได้กลับรถไม่ได้ถูกไหม
แต่ก็อะก็ทำอะแล้วยังไงทีนี้มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วค่ะ
ก็เลยพุ่งชนอย่างจังหัวกระแทกพื้นแล้วก็มอเตอร์ไซค์กลายเป็นเศษเหล็กเลยเนี่ยค่ะ
หลังเกิดเหตุนะครับหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาครับได้ประถมพยาบาลให้นายบดินเดช
พลอยมณีอายุสามสิบแปดปีนะครับคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์
คนนี้นี่แหละครับนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกงไปนะ
ขณะที่คนขับรถเก่งนะครับก็คือนายชัยวิชิตทองนำอายุสามสิบหกปีบอกว่า
เขาไม่ทันเห็นว่ามีรถจักรยายนต์ขับขี่มาทางตำรวจเองก็จะสอบสวนคนขับขี่ทั้งสองฝ่าย
อย่างละเอียดอีกครั้งก่อนพิจารณาเรื่องการแจ้งข้อหาต่อไปนะครับ ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะเรื่องของอุบัติเหตุนะคะมันเกิดขึ้นได้แหละ
เรื่องนี้นะครับโอ้โหคนที่รักหมาดูแล้วสะเทือนใจฮะ จริงค่ะ
เรื่องของเรื่องนะครับมีคนคนหนึ่งครับเมาแล้วอารวาส
แล้วใช้มีดเนี่ยไปฟันสุนัขแล้วก็ทุบซ้ำอีกจนสุนัขตายเลยครับ
คุณลิสาถ่ายไว้ ลิสาถ่ายไว้
โอ้โหมันตายแล้วนะเห็นไหมนะ เนี่ยครับตีซ้ำๆย้ำๆอย่างนั้นอะ
ขออภัยจริงนะคนที่รักสุนัขเนี่ย
ดูกับภาพแบบนี้ไม่ค่อยจะได้หรอกเอาจริงเราเองนะครับ
เห็นแบบนี้เลยยังสงสารมันเลยครับ เออเนี้ยเห็นมันเป็นหมูเป็นหมา
มันก็ไม่ใช่จะทำแบบนี้นะคะ ใช่ครับเวลาสักประมาณสายหน่อยสิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ในซอยอ่อนนุษย์แปดสิบสี่ครับนายลอยครับคนก่อเหตุนี่แหละฮะ
อายุประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบปีซึ่งอาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้
ทำร้ายสุนัขแบบเนี้ย จนมันตายเลยครับ คือคนในพื้นที่เนี่ยบอกว่าจริงๆในลอยไม่ค่อยชอบหมาอยู่แล้วอะค่ะ
อืมแล้วก็เมาสุราเป็นประจำเลยในลอยเนี่ยครับพอเห็นหมาหมามันก็จะชอบเห่าใช่ไหม
คนเมาด้วยหมามันก็เห่าไงนายลอยก็คงไม่พอใจ
วันเกิดเหตุนายลอยเมาสุราอีกแล้วล่ะค่ะ แล้วเห็นหมาตัวนี้นอนอยู่หน้าบ้านน้องสาวของตัวเอง ครับ
ก็เลยเอามีดมาฟันหัวสุนัขจนแบะค่ะ
แล้วก็ลากสุนัขออกมาที่หน้าชุมชนจากนั้นก็ยัดใส่กระสอบไม่พอแค่นั้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปนั่นแหละ
ก็คือใช้เหล็กตีจนตายเอาไปฟันหัวแบะก็ตายแล้วนะนี่ตีทุบไปอีกอะค่ะ
คนในชุมชนก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ ตอนที่ตีตรงนี้ตายยังครับหมา
ตอนยังไม่ตาย ยังไม่ตาย หมายังดิ้นอยู่เลย เอามาก็ยังดิ้นอยู่ยังหายใจอยู่หางยังกระดิกกระดิก
แต่เลือดน่ะเลือดอะท่วมหมดแล้วเลือด แล้วเขามาตีตรงนี้หรือตีข้างใน มาตีที่นี่
แต่ฟันอะที่ข้างในอ๋อมีฟันด้วยใช่ไหมฟันฟันฟันร่วมยี่สิบปีมั้ง
ถูกฟันหัวแบะเลยหมา อุ้ยถ้าคนเห็นทำใจใครไม่ได้ถ้าคนรักหมานะ
บอกแบบนี้นะครับเบื้องต้นฮะ ตำรวจสนประเวศเข้ามาตรวจสอบแล้ว บริจาคไหม
ลอยหนีไปแล้วหนีไปจากชุมชนแล้วแต่เอางี้ต่อให้หนีไปยังไง
ก็ต้องตามจับตัวมาให้ได้นะ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุแบบนี้อีกหรือไม่
แล้วเกิดเมาแล้วไปอารวาสทำร้ายคนขึ้นมาอีกล่ะ

เพราะว่าทำร้ายสัตว์ก็ผิดพระราชบัญญัติธารุณกรรมสัตว
นะคะมีทั้งโทษจำคุกแล้วก็ปรับด้วยนะ
คุณผู้ชมมาดูเหตุนี้กันหน่อยวุ่นวายจริงที่เราเกิดเอาไว้ โอ้โห
มีคนทะเลาะอะไรวุ่นวายกัน เอออย่างนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องดูค่ะแล้วช่วยตัดสินหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ คลิปร้อนของวันนี้เลย
โอ้โหเห็นไหมเลือดตกยางออกแล้วอะครับ นึกว่านักเลงในที่ไหนนะ อ่า
คลิปเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นขณะที่พ่อค้าขายอาหารทะเลริมทาง
มีกุ้งสดปลาเค็มขายอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครนายกเขาก่อเหตุทะเลาะวิวาสจนทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ฮะ
มัดเท้าเข่าศอกมาครบ มีมงมีไม้มาฟาดใส่กันด้วย เลือดออกเลย ค่ะ โอ้
ตามภาพที่เห็นอันนี้เล่าตามภาพที่เห็นก่อนนะ ชายเสื้อแดงเนี่ยแล้วก็ ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งที่รูปร่างเนี่ยทุ่มท้วมหน่อย บอกเลยไหมเออคนท้วมๆนี่ชื่อไอซ์ อ่า
เสื้อแดงนี่ชื่อเบ้นนะ เอาอะทีเนี้ยเขาเนี่ยนะฮะเหมือนทะเลาะกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือ
เป็นพ่อค้าขายอาหารทะเลเหมือนกันค่ะที่ชื่อว่าภูมิใช่ลักษณะก็คือเหมือนกับว่า
มีฝ่ายหนึ่งอะขายตัดราคาอีกฝ่ายไม่พอใจ นั่นแหละคุณผู้ชมก็เลยทะเลาะวิวาทกันนะคะ
ครับคุยกันไม่รู้เรื่องสิบนาทีเท่านั้นแหละก็เลยลงไม้ลงมือกันอืม
ใช้ไม้นะตีตีกันจนคิ้วเนี่ยโอ้แตกเลือดอาบเลยนะคะขณะที่
เสื้อแดงเบ้นเนี่ยเลือดอาบเลยเนี่ย เออส่วนส่วนในไอซ์เนี่ยนะคะที่เสื้อลายลายเนี่ยนะคะ
ก็ไปหยิบมีดของในภูมิ หยิบออกไปแล้วอ้างว่าเดี๋ยวขอยึดไว้ก่อน
อืมนะยึดไว้ก่อนแล้วทั้งสองฝ่ายก็เลยดวนหมัดกันแบบเนี้ย
ตัวต่อตัวลูกค้าที่จะซื้อกุ้งกระเจิดกระเจิงไปสิคะ
ใครจะอยู่แล้วครับไปหมดแล้วฮะเอ้าไปยังสถานีตำรวจเลยดีกว่า
ค่ะหลังเกิดเหตุนะครับทั้งคู่ไปแจ้งความกับทางตำรวจสพนครนายกนะครับ
ทีนี้ตอนที่ไปที่สอนอเนี่ยตำรวจก็ให้ไกลเกลี่ยเจรจากัน
คือจริงก็เหมือนจะจบเรื่องแล้วนะแต่ดูเหมือนว่ายังไม่จบครับ
ก็คือเหมือนมีการพูดจาข่มขู่กันไปข่มขู่กันมา สักพักฮะ
ในภูมิพ่อค้าคนที่ค้ากุ้งสดเนี่ยนะฮะเขากลับมาที่ร้านเขา
เขาบอกว่าถูกพวกของนาย ไอซ์กับนายเบ้นเนี่ย
ยกพวกมารุมทำร้ายเขาอีก ทีนี้มาเยอะกว่าเดิมมาเป็นสิบ เออ
มาพร้อมกับอาวุธครบมือทั้งมีดทั้งปืนทั้งไม้เบสบอลนะคุณชิสา
ในภูมิพ่อค้ากุ้งเนี่ยนะคะอีกอีกฝ่ายหนึ่งอะนะคะ
เห็นว่าท่าไม่ดีเอางี้ละกันหนีเข้าป่าข้างทางเลยดีกว่า
ครับนะคะแต่ฝ่ายของในเบ้นกับในไอซ์เนี่ย
มากันเยอะไงนะคะดูท่าไม่รอด
ล้งตายดีกว่าก็แกล้งตายค่ะครับพอสบโอกาสที่ดูแล้ว
เออน่าจะหนีรอดก็เลยขึ้นรถไปแจ้งความ
แต่ปรากฏว่าทางคู่อริคือเสื้อแดงอะนะคะ
เสื้อแดงในเบ้นกับนายไอซ์เห็นเอ้า ก็เลยขับรถมาดักค่ะ
ไม่ให้ไปแจ้งความอะนะคะซึ่งผู้โพสต์เนี่ย
ก็บอกด้วยนะคะว่าตอนนี้อาการหนักมากเลย
ช้ำในจากการถูกทำร้าย ค่ะ เนี่ยในภูมิ
คือตอนนี้เขาก็ไปที่โรงพยาบาลนะ
เช็คสภาพร่างกายไปให้แพทย์พยาบาลเขาดูหน่อยแหละ
เอางี้ละกันล่าสุดครับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ลงพื้นที่นะครับแล้วก็ไปสอบถามนะว่าเหตุมันเกิดขึ้น
เพราะอะไรกันแน่ไปสอบถามเพื่อนของทั้งสองฝ่ายแล้วฮะ
เอางี้เราพอจะทราบคร่าวนะครับพ่อค้ากุ้งสดที่ชื่อนายภูมิ
เขาเนี่ยไม่พอใจในไอซ์ชายที่รูปร่างทุ่มในคลิป
ซึ่งเป็นพ่อค้าขายกุ้งสดและปลาเค็มเหมือนกันเรื่องของเรื่องไอซ์มาขายตัดราคาเขา
เขาก็เลยไม่พอใจก็เลยไปตอบว่าในไอซ์ ค่ะคือ วนนายเบ้นเสื้อแดงเนี่ยมายังไง ส่
ในเบ้นเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับนายไอซ์แล้วในเบ้นเนี่ยมีปัญหากับในภูมิอยู่ก่อน
แล้วคนนี้ชื่อเบ้นเออพอรู้ว่าไอซ์มีปัญหากับภูมิแล้วก็
ปรากฏก็เป็นเรื่องราวทะเลาะกัน
เคลียร์ไม่ลงตัว เคลียร์ไม่ลงตัวก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ค่ะ
ขึ้นเจ็บทั้งสองฝั่ง แล้วผมบอกแบบนี้นะ เออ

โดนดำเนินคดีกันทั้งสองฝั่งด้วย แล้วปัญหาหลักเลยนะจะกลับมาขายตรงนี้ได้อีกไหม ถูกต้อง
ใช่ไหมเพราะต้องบอกตรงอันนี้เรื่องตามกฎหมายเลยนะ

ถนนแบบนี้ เขาไม่อนุญาตให้ขายนะ ก็หนึ่งเรื่องแล้ว เออแล้วมีปัญหาทะเลาะวิวาทกันอีกจริงๆแล้วเนี่ยทำอาชีพ เดียวกันนะ โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยนะ ว่าจะเป็นยังไง อยากให้ค่ะถูกถูกแล้วขายเหมือนกันอย่างเงี้ยอะตัดหน้าเราเข้าใจว่าจริงๆ เออ แล้วเป็นข่าวไป ทั่วแบบนี้จะได้ขายต่อไหมล่ะเนี่ย ใช่ไหมแล้วยิ่งสถานการณ์โควิดแบบนี้มันค้าขายลำบากอยู่แล้ว พูดเนี่ยไม่ได้ต่อว่าอะไรนะคือเป็นห่วงเรื่องของการทำมาหากินจริง ๆอืม
มารยาทการค้าขายมันก็มีถูกไหมคะแต่คุยกันดีอันนี้เราก็ไม่อยากจะให้มีปัญหากันแบบนี้
นำเสนอข่าวก็คุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกันนะคะเราเอามาให้ดูกันว่าใครถูกผิดนะ
ไปดูเหตุการณ์ในต่างประเทศกันบ้างคุณผู้ชมค่ะเกิดเหตุถังก๊าซหุงต้มระเบิดในงานแข่งขันรถยนต์อืม
วันนี่พวยพุ่งไปทั่วเลยค่ะแต่ว่างานนี้ไม่มีใครได้รับอันตรายค่ะ
ไฟลุกโหมขนาดนี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นอย่างรุนแรงน่ากลัวมากค่ะ
เกิดขึ้นภายในงานแข่งรถที่รัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกานะคะหลายคนที่อยู่ใกล้เคียงก็ตกอกตกใจอะค่ะ
รายงานข่าวบอกว่าก่อนเกิดเหตุระเบิดเนี่ยมีไฟไหม้บริเวณจุดที่วางถังก๊าซของร้านอาหารเจ้าหนึ่งอยู่ค่ะ
คือพอมันระเบิดขึ้นมาอย่างรุนแรงอย่างที่เห็นไหม้เลยครับสถานที่ตรงเนี้ยโอ้โห
เนี่ยฮะควันพุ่งอย่างนี้นะฮะน่ากลัวเนี่ยดูคุณดูไฟดิ
เนี่ยฮะยังเคราะห์ดีอยู่นะครับที่ประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ย
ไม่ได้รับอันตรายนะครับเจ้าหน้าที่ก็อบพยพประชาชนภายในงานเนี่ย
ยังพื้นที่ปลอดปลอดภัยก่อนนะครับ ค่ะงานนี้ก็ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตนะคะ
ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยเรื่องของก๊าซต่างเหล่านี้นะคะ ครับ
เอ้าไปดูเรื่องราวต่อไปเอ๊ะเราจะได้ ดูเรื่องของ น้ำท่วม
น้ำท่วมใช่ไหมเพราะว่าต้องฝากเตือนกันน้ำท่วมเนี่ย
โอ้โหแล้วยิ่งช่วงนี้ฝนตกด้วยจริงเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์น้ำท่วมกันหน่อยนะครับ
เขาบอกว่าที่ลบบุรีครับกู้ภัยเนี่ยต้องเร่งไปช่วยคนเลยฮะ ไปที่ต้นไม้ไปที่ต้นไม้ ยับไม่ได้
นี่ครับเจ้าหน้าที่กู้ภัย

เกาะตรงต้นไม้ให้ได้เกาะตรงต้นไม้ที่อยู่ใกล้ใกล้น่ะ

แต่เจ้าหน้าที่เองก็พยายามจะบอกว่าใจเย็นใจเย็นนะ

เพราะถ้าเกิดเจ้าหน้าที่สุ่มสี่สุ่มห้าลงไปเดี๋ยวจะไหลไปอีกคนนึง

ส่วนนายคนนี้คือนายเมธีเลี้ยงถนอมอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
กู้ภัยเองก็พยายามที่จะช่วยนะคะแต่ว่ามาทราบทีหลังว่าอ้าว
นายเมธีเป็นผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน
คือตะโกนยังไงก็ไม่รู้เรื่องอะค่ะ นั่นน่ะสิครับ
ทำให้การช่วยเหลือเนี่ยยิ่งยากไปกว่าเดิม
แล้วนายเมธีเองก็เหมือนกับอ่อนแรงใกล้จะจมแล้วด้วย

เจ้าหน้าที่ต้องเร่งหาเชือกมัดต่อกันแล้วก็โยนลงไปแบบนี้
โอ้โหสุดท้ายครับคุณผู้ชมนายเมธีคว้าเชือกเอาไว้ได้

เจ้าหน้าที่ก็ลากตัวขึ้นมาขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยครับ

โอ้โหเนี่ยฮะเขาบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์นะที่มาด้วยนะ

ก็คุ้มล่ะแต่ก็ต้องเตือนกันแบบนี้ช่วงนี้
ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันต่อเนื่อง

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเปลี่ยนอารมณ์นิดนึง

ไปดูความน่ารักกันหน่อยติดตามกันเลยในช่วงของ

ยากาศดีมีกระตุงการ์ตูนอะไรน่ารักมาก

นี่ใครก็อยากเป็นใหญ่

เมียหรือภรรยาถ้าอยากจะเป็นใหญ่

บอกว่าถ้าทำแบบนี้แม่จะได้เป็นใหญ่แน่นอน

แม่ครับแม่อยากเป็นใหญ่ไหมครับ ใหญ่

ถ้าแม่อยากเป็นใหญ่ พ่อ
มีเมียน้อยพ่อต้องมีเมียน้อยเมียน้อย

เออถ้าแม่อยากเป็นใหญ่พ่อต้องทำไมนะ

คำถามแบบนี้ ตัวพ่อแน่นอน

โหโดนพ่อเป่าหูมาแล้วลูก

อยากเป็นใหญ่แต่ไม่จำเป็นต้องมีน้อยมาก่อนถึงจะใหญ่

คุณใหญ่ขึ้นเรื่อยแล้วนะ ใกล้แล้วนะ ค่ะค่ะ ค่ะใกล้แล้วค่ะ
คุณใกล้ที่จะแตกโลกมาแล้ว อย่าเรียกอย่างนั้นเลย เรียกคล้ายๆ

โอเคเออเป็นเรื่องราวของครอบครัวน่ารักสุขสรรค์ก็คงหยอก
กันตามภาษาครอบครัวนะคะ ไปดูความน่ารักของคุณพ่อกับไม่ใช่ของคุณแม่กับคุณลูก ต่อเพลงในสนุกจะตายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงฮิต เขาเล่นต่อเพลงกัน เฮ้ยมันเดี๋ยวนี้
เพลงอะไรอะ อะเพลงฮิตไงฮักที่มีควรจะมีกี่ฮักนะ รัก

ถ้าเธอหูแล้วเธอจะเลิกซื้อบ่อ

บ่บ่เลิกล็อกบ่เลิก

บ่เลิกล็อกจับได้ตอนนี้เดี๋ยวก็ไปทำใหม่
อันนี้ความคิดคุณล้วนใช่ไหม

น่ารักคุณแม่คงฟังบ่อยแหละนะ
พอแบบว่าลูกได้ยินแม่ร้องอินโทรมานิดนึง
เนื้อมาท่อนหนึ่งอุ๊บปุ๊บลูกตอบได้เลย แม่ร้องแม่ฟังแม่ร้องลูกก็ร้องตาม ส่วนพ่อก็ร้องด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจสะดุ้งไง ร้องเพลงนี้ทีไรพ่อสะดุ้งทุกทีเลย จ้า ร้องไห้ เออเหมือนทำอะไรเอาไว้อยู่

เฮ้ยดีดนิ้วแบบนี้แล้วหลับเหรอ?

จริงอะปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ

เฮ้ยแบบนี้ไม่ต้องไปพึ่งพาวิธีอื่นแล้วนะ

สนุกกว่าเดิมแล้วแต่เทคนิคของแต่ละบ้าน เรื่องของการเลี้ยงลูกเลี้ยงเด็กนี่มันเป็นศิลปะมากเลยนะคะใช่ไหมคะคุณต้องศึกษาไว้เยอะ
ครับ เอาคุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันได้กับเราได้นะจ๊ะเอาละช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปฟัง ฟังความจริง
ความจริงจากปากผู้ชายคนนี้ เขาใจถึงพึ่งได้ พูดหมดบอกหมดเลยอ้าวเขาบอกอะไรบ้าง เอาเลยเอาเลย อุ้ย
ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดๆได้คู่กัด สะบัดข่าวคู่กัดสะบัด ข่าว
ถูกต้องแต่บางครั้งบางครามันเก็บเอาไว้ไม่ไหวแล้วอยากจะระบาย แล้วจะระบายยังไงล่ะคะ

แล้วเบื่อพวกผู้หญิงเลย

อยากเตะหน้าสักทีให้ตาย

เรียกที่หลังได้ไหม

จะไปว่าก็คนเขาทั้งรักทั้งหลงขนาดนั้น

เอาเหรอ อุ้ย ไม่รู้ เลยไม่ใช่เธอนะ จ๊ะ จะเตะให้ เติม กอง และอยาก
ไม่เลยไม่เลย
ไม่น่ามีชีวิตเหลือแล้วล่ะตอนนี้
ก็เขาอยู่ตรงนั้นไปพูดอย่างนี้ยังไง

เราจะลากันไปด้วยภาพน่ารักของแมวค่ะ
ที่กำลังกลิ้งลูกแตงโมเป็นการฟิตหุ่น

ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป